คือทุกคนเห็นไหมว่ามันมีไฟ
ตอนแรกนะเรานอนอยู่ข้างในบ้าน

แล้วลูกสาวเราสี่ขวบ
ก็บอกว่าแม่แม่อะไรชนประตูบ้านเรา

เราก็บอกลูกเราว่านอนเถอะลูก
ฝนมันตก พอสักพักนึงลูกก็พูดขึ้นมาอีกว่า
แม่อะไรชนประตูบ้านเราอีกแล้วอะ โอ้ย
คุณผู้ชมบางคนอาจจะเห็นไปแล้วคลิปนี้

เพราะว่าเรามีมุมมองของอาจารย์ออสมาด้วย

เดี๋ยวรอฟังกันแต่ว่าต้นเรื่องเนี่ยคือ
ผู้หญิงคนที่ท้องสี่เดือนเขาบอกว่าคืนนั้นเนี่ยฝนตก
ลูกสาวอีกคนนึงลูกสาววัยสี่ขวบอยู่ในบ้าน
ที่พื้นที่หมู่สิบสองอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์

เห็นดวงไฟดวงนี้ลอยไปลอยมาหน้าบ้าน
ไม่รู้แสงไฟอะไรแสงไฟคนหาปลาหรือเปล่า

โทรถามญาติที่อยู่บ้านอีกหลัง

ญาติขับรถมาดูปรากฏว่าดวงไฟลอยไปแอบอยู่ข้างรถ
คุณผู้ชมฮะแล้วพอมีรถขับผ่านหน้าบ้าน
ดวงไฟอ้าวลอยแอบไปอีกงงกันสิแบบนี้
ญาติเขาเชื่อว่าแม่ปอบปอบไม่ก็ผีโพง

เขาก็เลยให้เธอซึ่งเป็นคุณแม่ที่ท้องสี่เดือน
กับลูกสาวเนี่ยอย่าเพิ่งออกนอกบ้านเลย
เป็นห่วงห่วงที่เธอตั้งท้องอยู่ตั้งสี่เดือน
เธอเองไม่แน่ใจว่าดวงไฟปริศนานี้คืออะไรกันแน่
แต่ไม่น่าจะเป็นไฟจากแมลงที่บินไปบินมา
ไปฟังญาติของ เจ้าของคลิปหน่อยฮะ คือ ทุกคนถ้าดู

มันหอมคนท้องแหละ

มันก็เลยมาวนปกติมันมันไม่เคยมา
มาก็คือมันวันที่ที่เขารู้รู้สึกว่ามันมาคือ
เขาได้ยินเสียงมันลอยชนหน้าต่างนะ
เขาก็เลยเอาหัวไปดูเห็นมันแสงไฟมันลอยชน

ความเชื่อคนแถวนี้นะเขาก็รู้รู้กันอยู่

นี่ไงคือเป็นความเชื่อเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนท้อง
พวกผีโพรงผีปอบจะได้กลิ่น อาจจะได้กลิ่นคนท้องได้กลิ่นเด็กในท้อง
แล้วก็จะแบบมาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านคือคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่า
ถ้าเกิดมีใครมาเคาะประตูหรือมาอะไรอย่างเงี้ยอย่านะอย่าเปิดออกไปอย่าใช่ไหม
ส่วนอันนี้คืออะไรคุณผู้ชมมันเป็นจังหวะที่ฟ้าแป๊บขึ้นมา
ฟ้าแลบพอดีนะ ใช่ค่ะแล้วมันสสว่างวาบใช่ไหมครับ
มีคนไปคอมเมนต์ว่าเนี่ยนาทีที่แบบ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด วิอะไรเนี่ย
จะ เห็นเป็นตาเป็นหน้าคน แล้วทีมงานของเราก็เลยวงแดงๆเออ ครับ
คุณผู้ชมดิฉันถามหน่อยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นว่าเป็นหน้าคนไหม
ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยมาแลกเปลี่ยนกันอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ
คือตัวดิฉันมองคือตรงไหนอาจจะเห็นไม่ชัดไง

ถ้าใคร สายตาดีบอกมาหน่อยนะเห็นเป็นหน้าอะไรหรือเปล่าหน้าผู้หญิงหรือหน้าผู้ชายเออ ค่ะ
แต่มาดูเรื่องการอธิบายทางวิทยาศาสตร์บ้าง อาจารย์ออสหรือว่านายวิรชัยพุทธวงศ์ครับ ค่ะ
นักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์มเกษตร บอกว่าเคสแบบนี้มันเกิดขึ้นได้โดยทั่วไป
กับกล้องวงจรปิดอินฟราเรดซึ่ง จุดขาวที่เห็นวิ่งผ่านกล้องวงจรปิด เออ
แมลงอาจารย์ออสบอกแมลงครับเนื่องจากปกติแมลงจะใช้แสงเป็นตัวนำ เหรอ เหรอ
เวลาบินตอนกลางคืนถ้ามีแสงมาล่อเนี่ยแมลงจะบินหนีเข้าหาเลย
อย่างเคสเนี้ยแมลงบินเข้าหากล้องวงจรปิดเพราะว่ามีอินฟราเรดเป็นตัวล่อท่ามกลางความมืด ค่ะ
แต่โฟกัสกับเซ็นเซอร์ของกล้องมันจับภาพไม่ชัดครับ
ทำให้แมลงเนี่ยอยู่นอกโฟกัสกล้องก็เลยเห็นเป็นจุดขาว
ไหนอาจารย์ออสอธิบายให้ฟังทีหน่อยแล้วก็โดยโฟกัสของกล้องเนี่ยค่ะ
กล้องวงจรปิดยังทำงานอยู่ก็จะมีแสงอินฟาเลสนะครับ
เพราะฉะนั้นแมลงก็จะวิ่งเข้ามาหากล้องนะครับ
แล้วก็โดยโฟกัสของกล้องเนี่ย มันสั้นเกินไป
ก็คือมันอยู่ใกล้หน้ากล้อง นะฮะเพราะฉะนั้น
แสงที่กระทบตัวแมลงแล้วก็สะท้อนเข้าไปที่อ่า
เซ็นเซอร์จับภาพของกล้องเนี่ยมันก็เลยจับไม่ชัดนะฮะ
ก็เลยเห็นเป็นจุดขาวขาววิ่งไปวิ่งมาเหมือนกับอ่า
มีแสงไฟเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาซึ่งตรงนี้เกิดขึ้นประจำกับอ่า
กล้องวงจรปิดอินฟราเรดนะครับ ถ้าเปิดไฟให้สว่าง
ก็จะไม่มีจุดนี้เลย ภาพที่เห็นก็ เนี่ยเอาเป็นเล่น
ทำเป็นเล่นนะคุณผู้ชมถามคุณผู้ชมไปว่า ครับ
ตอนในที่วงแดงให้คุณผู้ชมเห็นเป็นหน้าคนหรือเปล่า
มีคุณผู้ชมตอบมาบอกเห็นเป็นหน้าคนแก่ด้วยอะ เออเออ อ๋อเหรอ
แล้วก็แบบบางคนก็บอกว่าเนี่ยอันนั้นแสงไฟมันใช่แบบไฟส่องกบ
ของคนที่แบบมาหากบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็นานาทัศนะไป
แต่ถ้าเกิดเป็นมุมวิทยาศาสตร์อย่างที่อาจารย์ออสบอกก็อาจารย์ออสบอกว่า
ถ้ามันมืดอาจจะเห็น เป็นอย่างนั้นแต่พอถ้าเปิดไฟสว่างเนี่ย เออ
ค่ะ แล้วก็จะเห็นเป็นแมลงบินเลย เออ ก็ไม่เห็นแล้ว ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเวลาเห็นคลิปอะไรแล้วนึกว่าเฮ้ย
มันเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติหรือเปล่าอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบตัดสินว่ามันจะเป็นผีป
เป็นกระสืออะไรรอฟังคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะ ค่ะใช่